มาดูเรื่องนี้กันหน่อยนี่ก็เป็นที่วิพากษ์วิจารณ์
พอคลิปมันเผยแพร่ออกไป วัด พระพระสงฆ์เณรปกติแล้ว ครับ
เขาไม่น่าจะต้องเรียกรับซองกฐินอะไรอย่างงี้ไหม ก็ต้องอยู่ในกิริยาสำรวม
เวลาไปกิจนิมนต์ถ้าญาติโยมจะให้เขาก็จะให้ปัจจัย
ถวายปัจจัยเองครับ อืม ก็แล้วแต่ใช่ไหม คะถ้าอย่างนั้นคุณผู้ชมลองดูคลิปนี้สำรวมไหม

มันคือยังไงวะ ไหนในไลฟ์สดมึงช่วยตอบกูหน่อยเอ๊ะ

ครบเลยนะร้อยสี่สิบองค์
ก็ร้อยสี่สิบองค์ก็ขาดกูองค์หนึ่งกูร้อยสี่สิบเอ็ดใช่ไหมล่ะ
เดี๋ยวนะครับ

เลยได้เป็นเนรก่อน ใช่เหรอครับเนี่ย อืม

แต่ว่าฟังจาก คำพูดแล้วน้ำเสียงแล้วแล้ว สบง

แล้วก็ถึงบอกไงว่าให้คุณผู้ชมตัดสินเอาเอง

เสียงวิพากษ์วิจารณ์ ไม่น่าจะ มีชื่นชมแน่นอนอะนะ องค์ได้กองหมด พระได้กองทั้งวัด

สามเณรรูปหนึ่งไลฟ์
แล้วไอ้ที่ตื๊ดตื๊ดตื๊ดตลอด

แต่คือเราต้องเซ็นเซอร์เพราะ

โอ้โหดุเดือดอัดอั้นพอสมควร

ว่าตัวเองไม่ได้รับซองกระถิ่นเหมือน

แล้วก็ตั้งคำถามว่าทำไมไม่ได้
เนี่ยมีตั้งหนึ่งร้อยสี่สิบกว่ารูป
แล้วทำไมเขาเป็นรูปเป็นร้อยที่

อะไรอย่างนี้ค่ะไม่ได้รับซองกระถิ่น
ก็แน่นอนว่าพฤติกรรมดูไม่ค่อยสำรวมนะคะ
แล้วก็คุณผู้ชมคะทีมข่าวของเรา
ก็เลยไปที่วัดแห่งนี้กันหน่อย เช้าวันนี้ที่ไหนวัด บางพลี ใหญ่ ในสมุทรไม่ใช่ เด็ก โกงนิ้
การค่ะ ก็ไปถึงค่ะ ก็ไปเจอกับพระมหาทรงวิทย์ค่ะ ท่านเป็นพระผู้ดูแลสามเณรในวัดนี่แหละ ท่านก็เล่าแบบนี้ บอกว่าสามเณรที่ไลฟ์เนี่ยเป็นสามเณรที่มาบวชเพื่อแก้บน

ปกติสามเณรรูปนี้มีอุปนิสัยเสียงดัง
ล่าสุดเหตุการณ์นี้คือเกิดขึ้นเมื่อวานนี้

เจ้าอาวาสก็จัดให้ญาติโยมถวายพระ
ที่จำ พรรษาอยู่ที่ วัด ส่วนสาเหตุ ที่สามเณรรูป ดังกล่าว เป็นที่ โจทย์กันอยู่ว่าทำไมเณรถึงมี
ไม่ได้รับซองกระถิ่นเนี่ยท่านจะตอบยังไงลองฟังดูค่ะ
พระเดชพระคุณหลวงพ่อแล้วก็ญาติโยมก็จัดไทยธรรมไว้
ให้กับพระเณรที่จำพรรษา รวมแล้วก็ พระในประมาณเจ็ดสิบกว่ารูป
เนนก็ร้อยสี่สิบตามที่ประกาศ ทีนี้พี่เนนที่ ว่ามีปัญหาเนี่ย
องค์นี้ก็ท่านเพิ่งบวชบวชเหมือนบวชแก้บน อืม
ไม่ทราบได้ว่าจะบวชกี่วันก็มีปัญหาช่วงช่วงตอนที่ท่าน
ถวายไทยธรรมเนี่ยแหละ สามเณรก็ไม่ได้รับไม่ได้รับเนี่ย
หมายความว่าไม่ใช่ว่าหลวงพ่อไม่ได้ถวายนะ แต่หลวงพ่อท่านประสงค์ให้พระเณรที่จำพรรษา อ่า
สามเดือน ทั้งพระทั้งเณรที่จำพรรษา แต่สามเณรก็บวชแก้บน
ก็เลยไม่ได้รับตรงนี้เนรก็เลยไม่พอใจ อืมมันก็มีสาเหตุอะนะคะ
คือท่านก็อธิบายให้ฟัง แต่ถามว่าคุณผู้ชมก็คงสงสัย เอ๊ะ
แล้วอย่างเงี้ยดูไม่สำรวมเป็นเณรอย่างงี้จะเหมาะสมเหรอล่าสุด
สามเณรองค์นี้ลาสิกขาบทไปตั้งแต่เมื่อวานแล้วค่ะ อืม อ๋อ สึกแล้วเหรอ?
จ้ะสึกแล้ว ค่ะ โอเคครับอะ ผมพาไปต่อที่